ก่อนมีเสียงปืนสองนัดเนี่ยจะมีเสียงลักษณะเหมือนกับ ทะเลาะกันแล้วก็ฝ่ายชายพยายาม
ให้ฝ่ายหญิงออกมาคุยกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นบ้านหลังหนึ่งในซอยพเนียดช้างเก้าตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
จุดที่เกิดเหตุเป็นจุดห้องครัวนะฮะผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนางสาวจุธาทิพย์อายุยี่สิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอนะครับกระสุนเข้าคอด้านซ้ายทะลุออกขมับขวาหนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ปลอกหนึ่งนะครับ มีหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่หัวหนึ่งแล้วก็
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่หนึ่งเครื่องตรงจุดตรงนั้นนะครับ คนที่ก่อเหตุคือสามีของผู้ตายนะครับ
ชื่อนายมานิดอายุสามสิบปี ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะนั่งรอมอบตัวกับตำรวจ
นี่คนนี้นะฮะ สีหน้าเคร่งเครียดไม่พูดไม่จาเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ช่วงค่ำนี่ตำรวจก็ต้องคอยควบคุมตัวไว้อย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ
เพราะดูท่าทางเขาเครียดมากนะครับ จากนั้นนายมานิตก็ยอมยื่นปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
พกเหน็บอยู่ที่เอวเนี่ยเอามาให้กับตำรวจเป็นปืนเก้ามอมอนะครับ
มีกระสุนยังอยู่ในแมกกาซีนอีกสี่นัดด้วยกัน
นายมานิตให้การอ้างว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าเขาเนี่ยอยู่กินกับผู้ตาย
คือนางสาวจุธาทิพย์มาสิบกว่าปี มีลูกชายด้วยกันสองคนอายุสิบขวบกับเจ็ดขวบ
เขาบอกก่อนหน้านี้เขามีปัญหากับ ภรรยามาตลอด
แล้วก็เริ่มระแคะระคายว่าภรรยาแอบคุยกับผู้ชายคนอื่น
จนกระทั่งเขากลับมาเมืองไทยก็มีปัญหาเหมือนเดิมอีก
ก็พยายามปรับความเข้าใจเขาอ้างว่าเขาก็เห็นแก่ลูกนะ

ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาเห็นภรรยาเนี่ย
แชทกับผู้ชายคนอื่นเลยขอดูโทรศัพท์มือถือ
แต่เมียไม่ให้ดูวิ่งหนีเข้าห้องน้ำเขาก็พังประตูเข้าไปนะ
จากนั้น ภรรยาเขาก็คือนางสาวจุธาทิพย์เนี่ย
พยายามปีนหนีขึ้นฝ้าเพดานของห้องน้ำจนพลาดตกลงมากระแทกพื้นข้างล่าง
โทรศัพท์มือถือก็ตกมาด้วยเขาก็เลยไปหยิบโทรศัพท์มาดู
ซึ่ง นายมานิดเนี่ยอ้างว่าพอหยิบโทรศัพท์ของภรรยามาดูเนี่ย
เห็นภาพแชทที่คุยกับผู้ชายคนอื่นแล้วมีรูปที่ถ่ายคู่กัน
นะแล้วโพสต์ลงโซเชียลเอาไว้ตอนนั้นก็ด้วยความโมโหนะครับ
เขาบอกเขาก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงใส่ภรรยาไปสองนัด
ซึ่งในที่เกิดเหตุช่วงนั้นก็มีลูกชายสองคนอยู่ในบ้านด้วย
เหมือนแอบแชทแอบอะไรเวลาเข้าห้องน้ำเวลาเราเข้าไปเจออะไรเงี้ยพอเราเจอเขาก็ปัดออกเราเห็นเขาก็ปัดออก ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าในโทรศัพท์เขามีอะไร
แล้วทีนี้พอเขาปลดล็อกเสร็จปุ๊บเขาก็ปีนฝ้าห้องน้ำ
จนตกลงมาฝักฝักบัวข้างบนนี่พังหมดห้องน้ำอะ
วยวายเขาเล่นยาแล้วเขาแบบเหมือนดีดเหมือนหลอนประสาทหลอนไปแล้ว
เขาก็กินยานอนหลับอะไรไปด้วย ทั้งกินยาโรคซึมเศร้า ทั้งเล่นยา ทั้งกินยานอนหลับ
แล้วทีนี้ประสาทเขาก็แบบไม่ปกติแล้วสมองไม่ปกติแล้ว
ความคิดเขาไม่ปกติอยู่ดีก็เรียกลูกมาด่า แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับคำเอาคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณจุฑาทิพย์ด้วยนะครับเธอไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ ทุกผู้ชมครับตำรวจก็ให้ทำแผนนะครับ วันนี้ก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ทำแผนเสร็จ
ก็นำตัวขึ้นรถ คือช่วงที่ทำแผนเสร็จกำลังจะเอาตัวขึ้นรถไปโรงพักเนี่ย อ
อยู่นายมานิด ซึ่งเขาเป็นอาจารย์ศักยันต์นะฮะอยู่ซุดนี่ซุดนะฮะ
เป็นลมเหรอคะ ก็ทีแรกคิดว่าจะเป็นลม
แต่กลับมีเสียงแบบเหมือนขู่คำรามออกมาจากลำคอเหมือนเสียงคนแก่
แล้วกลายเป็นเดินหลังค่อมแบบคนแก่ เหมือนของขึ้นนะฮะ ไปแล้ว
เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ศักยันต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพ่อแก่ที่มีอยู่ในบ้านเยอะแยะไปหมด
จนตำรวจเนี่ยต้องหิ้วปีกออกมาเพิ่งขึ้นรถไปโรงพักนะครับ
ระหว่างนั้นแม่ของนายมานิดก็เข้ามากอดลูกชาย
มาพูดมาปลอบมาบอกบอกว่าต้องยอมรับผิดนะ ในสิ่งที่ทำลงไป
แม่แม่มากอดเนี่ยเพื่อให้อาการสงบ บอกให้ไปรับผิดรับโทษก่อน
แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับวันนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านนะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเมื่อวานนี้ จะเห็นนายมานิตขี่จักรยานยนต์
พาลูกชายคนเล็กตอนนั้นคือออกไปซื้อยาให้เมีย
ค่ะ อ่า สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีลูกชายคนเล็กนะฮะ
ซึ่งสวมหมวกสีแดง ก็จะออกมาเล่นอยู่กลางซอยแถวนี้นะฮะ
กลางถนนนี่ ตรงนี้นะฮะเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นตรงนี้นะครับ
สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีลูกชายคนโตของทั้งคู่เนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับน้องชายเข้ามาที่บ้าน
แล้วทั้งสองคนยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับเพราะว่าพ่อคือนายมานิด
ล็อกประตูบ้านเอาไว้ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีก็มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
หลังสิ้นเสียงปืนเด็กทั้งคู่ก็ร้องให้ให้คนช่วย
บอกให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปตามย่า
นะฮะก็คือแม่ของนายมานิดเนี่ยให้มาดูที่บ้าน
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้นะครับ
บอกว่าตอนนั้นเห็นเด็กสองพี่น้องยืนอยู่หน้าบ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้
จนมีเสียงกรีดร้องออกมาจากบ้าน

เธอบอกเธอก็ตกใจอยากจะไปช่วยเด็กแต่ก็กลัวอันตราย
ไม่นานเด็กทั้งคู่ก็วิ่งมาบอกบอกพ่อยิงแม่
เพื่อนบ้านบอกสงสารเด็กทั้งสองคนมากนะครับ
เพราะว่า ครอบครัวนี้เนี่ยเพิ่งมาอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้ได้สองเดือน
ตั้งแต่มาอยู่ก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่เด็กทะเลาะกันมีปากเสียงกันบ่อย
นะซึ่งเด็กทั้งคู่เขาก็จะเงียบหน่อยไม่ค่อยยุ่งกับใคร
เราก็ได้ยินเสียงปืนตุ้ม เราก็จะแรกนึกว่าอะไรระเบิด
แต่แค่คิดดูเพราะแสงมันออกจากบ้านเขาแล้วเด็กก็วิ่งออกมา
แล้วเขาก็วิ่งไปหาพี่ชายเขาแล้วสักพักหนึ่งเด็กคนโตกับคนเล็กเขาก็มา
มาปุ๊บเขาก็เห็นตอนที่ยิงยิงพ่อยิงแม่ แล้วหนู
เขาเขายืนตรงประตูค่ะตรงประตูค่ะแต่พอเขาปิดประตูเข้าไม่ได้
เขาเคาะประตูแล้วก็คือแต่มันเป็นกระจกเขาไปส่องกระจกเขาเห็นพ่อเขายิงแม่
เราไปที่บ้านแม่ของนายมานิดนะครับ ซึ่งก็คือย่าของเด็กนะฮะ
บอกว่าตอนนี้เครียดมากแล้วก็ห่วงหลานชายสองคนด้วย
เมื่อเช้าเพิ่งไปเยี่ยมลูกชายที่โรงพักมาลูกชายก็เครียดมาก
แม่บอกไม่ทราบปัญหาระหว่างลูกชายกับลูกสะพ้ายนะครับเพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟัง
แต่ก่อนเกิดเหตุแม่เนี่ยเข้าไปที่บ้าน หลังทราบจากลูกชายว่าลูกสะพ้ายไม่สบาย
ซึ่งเท่าที่ทราบคือก็เป็นลักษณะซึมเศร้าต้องกินยารักษา
ตอนนั้นยังเตือนทั้งคู่ว่าอย่าทะเลาะกันบ่อยนะฮะ สุดท้ายไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
จากนั้นแม่ของนายมานิตก็พาหลานชายไปเยี่ยมพ่อนะฮะ ซื้อกับข้าวซื้อของไปเยี่ยมนะครับที่โรงพักนะครับ
ขณะเดียวกันทางฝั่งผู้ตายนะครับภรรยาของนายมานิตนะครับเป็นชาวอุดรธานีนะครับ
จดทะเบียนหย่ากับนายมานิดไปเมื่อสามมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
แยกกันอยู่สักเดือนหนึ่งทางฝั่งนายมณิษฐ์ก็พยายามง้อนะครับจนสุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ยังไม่ทันได้จดทะเบียนสมรสใหม่นะครับแล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
ที่อุดรธานีบ้านเกิดของนางสาวจุธาทิพย์นะครับเราได้คุยกับป้านะฮะ
ป้าบอกว่านายมานิดกับจุธาทิพย์เนี่ยเขารู้จักและคบหากันตั้งแต่เรียนมสามนะฮะ
จากนั้นพอโตมาก็แต่งงานอยู่กินกันสิบเอ็ดปีมีลูกชายด้วยกันสองคน
นายมานิดค่อนข้างจะขี้หึงแต่ว่าขยันนะเก็บเงินเก่ง
เมื่อเมษายนนายมานิดเนี่ยหึงหวงเมียหนักขึ้น
แต่ทางบ้านของทาง จุธา ทิพย์ผู้ตายเนี่ยเขายืนยันว่าทางจุธาทิพย์ไม่เคยมีผู้ชายคนอื่นโอ้แกสักลายเนาะค่ะ
ไม่เคยนอกใจนายมานิดสักครั้งนะครับสุดท้ายเนี่ยนายมานิดขี้หึงมาก
จนป้าบอกหลานสาวทนไม่ไหวต้องขอหย่านะฮะแต่นายมานิดก็มาง้อจนหลานสาวใจอ่อนกลับมาอยู่กินด้วยอีก
ซึ่งวันนี้นายมานิดมายิงหลานเขาตายเนี่ยทางคุณป้าบอกเสียใจมาก
ส่วนปืนที่นายมานิชใช้ก่อเหตุนะครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่า เมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ย
บอกเขาไม่ค่อยอยู่บ้านอยากให้จุธาทิพย์เมียของเขาเนี่ยมีปืนไว้ป้องกันตัว
สุดท้ายปืนกระบอกนี้เนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่านายมานิตมาใช้ยิงเมียตัวเองตายครับ